สบายใจจังเลยมีแล้ว

คุณอยากซื้อคุณก็ซื้อเองสิ
วันนี้เรามีพ่อค้าขายลอตเตอรี่มานี่

มาแล้วเห็นไหมครับคุณพี่ครับ

ครับผมเรื่องอะไรบ้างครับ หนูฝันเมื่อคืน

ไม่มีครับผมขายไปแล้วครับ ไม่มี

บวกอีกสักสองห้าเจ็ดมีไหมคะ

เอาลบหนึ่งแล้วกันตามหลักเลยห้าสี่ ห้าสี่

คุณ ดวงไม่มาจากที่ ดวงไม่มา

ผมแล้วครับเนี่ย คุณสุภาษาลายังไง
เด็ดดังจากกาญจนบุรีนี่เต็มแผงนะฮะ

คือตามหาห้าห้าอยู่ไหนคะแผงคุณคะ?
ไม่สนใจอะไรเจ็ดเจ็ดสองหกอะไรอย่างนี้แหละฮะ
จะให้ตามอีกเหรอเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะ
ให้ตามอีกแล้วแต่ว่าจริงอยากได้ใบที่อยู่ในกระเป๋านั้น
แต่เขาไม่แบ่งขาย เขียนชื่อละ ยังไงล่ะเนี่ย ต้องต้องสแกนลายนิ้วมือไปด้วยไหมฮะ จะได้ ชื่อละ ครับ เช็ดเช็ดทุกอย่างเลย

ขเลยทีเดียว เลขโต๊ดเลขตองดิ ไม่ใช่ไม่
ใช่ไม่ใช่ อันนั้นใต้ดิน อันนั้นเราไม่สนับสนุน คือ หวยเราพูด กันมาทั้งวันแล้ว แต่ว่านายกรัฐมนตรีย้ำบอกว่าอยากจะให้ใช้คำว่าลอตเตอรี่ เพราะว่าลอตเตอรี่ อยู่บนดิน ไม่ใช่นะฮะ อ๋อ นี่ ฮะ เออใช่ๆครับอ๋อ
ก็ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราซื้อไปเรียบร้อยแล้วเงินเหล่านี้จะเอาไปใช้ประโยชน์
ชน์ช่วยสังคมต่อไป เพราะฉะนั้นดิฉันจะหาเลขต่อไปค่ะ ครับอ๋อหาจนกว่าจะแก่เลย นี่ถือว่าเป็นกิจวัตรประ

วันนี้ที่คุณสุภาษาลาจะหาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวเลขอุณหภูมิกันหน่อยเพราะว่าโอ้โหอากาศเมื่อวาน
เมื่อวันซืนร้อนมาก ค่ำค่ำค่ำเมื่อวาน อากาศเริ่มเย็นลงวันนี้เช้า อากาศลดต่ำลง ร้อนมาก เอาแล้วมีฝนด้วยนะ

เนี่ยนะครับเมื่อวานฝนตกหนักวันนี้อากาศเย็นลงด้วยมาดูตัวเลขกันหน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง

ช่วงสายวันนี้ที่เราจะได้รู้กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับทั้งสองท่านครับคุณผู้ชมครับ

ท้องทะเลความชื้นจากที่มีการพัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา

จึงทำให้หลายจุดหลายพื้นที่
ก่อนที่จะมีฝนตกอากาศจะร้อนจัดเลยทีเดียวนะครับ
กลุ่มความชื้นเหล่านี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
พอเจออากาศเย็นบนท้องฟ้าที่สูง
ก็มีการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองตกลงมา
อันนี้คือส่วนของบริเวณหัวคลื่นนะครับ
ซึ่งฝนที่ตกลงมาก็จะเป็นฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เราได้เจอกัน

สิ่งที่เข้ามาทดแทนก็คืออากาศเย็นที่เข้ามาในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับวันนี้การเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากเทียบจากเมื่อวานนี้
จะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงจากเมื่อวานนี้
กาญจนบุรีนะครับไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางครับ
หลังจากนั้นไปดูอีกวันหนึ่งก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นเริ่มสูงขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ทีนี้ไปดูวันที่สองครับน่าสนใจเลยทีเดียว
อากาศก็จะมีการกลับมาเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลาง
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
ใครที่จะลุ้นหวยก็คงจะต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ